คุณผู้ชมครับอีกเรื่องที่มีการร้องเรียน
ขอให้ตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้น
ภายในโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
เพราะว่าผู้เป็นพ่อและแม่ติดใจ
การรักษาแฝดผู้น้องอายุสองเดือน

ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะครับ
พ่อแม่บอกว่าตอนนี้อยากเรียกร้องขอความเป็นธรรม

ได้ชี้แจงถึงวิธีการรักษา

ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นต่อไปนะครับ
ซึ่งเป็นสามีภรรยาชาวอำเภอบ้านผือ

เข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อร้อยตำรวจเอกจักรพงศ์ต้องแต้ม
รองสารวัตรสอบสวนสพเมืองอุดรธานี
บอกว่าลูกสาวซึ่งลูกสาวเป็นฝาแฝด
และแฝดผู้น้องชื่อว่าเด็กหญิงมัดหมี่อายุสองเดือนเสียชีวิต
ขณะที่ส่งตัวเด็กมัดหมี่ไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
เมื่อเวลาตีสี่เศษของวันพระสบดีที่ผ่านมา
โดยครอบครัวพ่อแม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของลูกสาว
ต้องการนำศพของน้องมัดหมี่ไปชนะสูตรอย่างละเอียด
ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น
พ่อของน้องมัดหมี่เล่าให้ฟังนะครับว่ามีลูกสาวฝาแฝดสองคน
โดยน้องมัดหมี่เป็นแฝดน้องมีอาการไอ
ก็เลยได้พาไปรักษาที่คลินิกในอำเภอบ้านผือ
ซึ่งทางคลินิกก็พ่นยาให้นะแล้วก็ให้กลับบ้าน
แต่ลูกอาการไม่ดีขึ้นมีน้ำลายฟูมปากคืออาการหนักขึ้นนะฮะ
จึงรีบพาไปที่คลินิกเดิมก่อนที่จะส่งต่อไปรักษา

และได้ตรวจรักษาด้วยการให้น้ำเกลือเจาะซี่โครงสองข้าง
โอ้โหคุณพ่อเห็นแบบนี้จากอาการไอเนี่ยนะทำไมตอนนี้อาการหนักถึงขนาด
ต้องเจาะซี่โครงสองข้างเลยและลูกมีอาการสุดหนักลงอีกนะครับ
จากนั้นโรงพยาบาลได้ส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
และแพทย์ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีระบุว่า
ลูกสาวของเขาเสียชีวิตก่อนจะมาถึงโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
แต่ทางด้านคุณพ่อไปสอบถามยังหมอเจ้าของไข้

แต่ปรากฏว่าโรงพยาบาลเดิมก็บอกว่า
น้องไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอุดรธานี
เพราะว่าตอนส่งตัวขึ้นรถน้องยังมีชีวิตอยู่เลย
ตอนส่งตัวลงจากรถเข้าไปรับการรักษา
ที่โรงพยาบาลอุดรศูนย์อุดรธานียังมีชีวิตอยู่เลย
แสดงว่าต้องเสียชีวิตที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
ค่ะ โรงพยาบาลแห่งใหม่ที่ไปรักษา
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีการโพสต์ลงสื่อสังคมออนไลน์
แล้วก็มีการเข้าแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
แสดงความเสียใจกับครอบครัวนี้ที่ต้องสูญเสียลูกไป
แล้วก็กล่าวตำหนิทางโรงพยาบาลต้นทางที่ทำการรักษา
ท่านก็บอกว่าเพราะโรงพยาบาลปลายทางนี่แหละ

ตอนนี้ก็เลยเป็นขั้นตอนที่จะต้องมีการตรวจสอบ
ว่าต้นทางคือคลินิก
กลางทางคือโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
และปลายทางคือโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีเนี่ย
ขั้นตอนการรักษาเป็นอย่างไร
ทางด้านคดีเองตำรวจสภเมืองอุดรธานี
บอกว่าต้องรอผลชนะสูตรสาเหตุการเสียชีวิต
จากนั้นจะส่งรายละเอียดกลับไปให้สพบ้านผือ
ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะครับ